ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยกคำร้องในกรณีอิลูมินาตินะครับ
เราเห็นว่านะครับคดีนี้กรณีนี้ ไม่ควรเป็นคดีตั้งแต่แรก
ไม่ควรจะเป็นคดีตั้งแต่แรก วันนี้พวกเรา สมาชิกพรรคอนาคตใหม่
และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคอนาคตใหม่
ยังคงยืนยันเดินหน้าทำงานทางการเมืองอย่างสร้างสรรค์ต่อไป
แม้วันนี้ คำร้องยุบพรรค ของนายณัฐพรโตประยูร จะถูกยกออกไป
แต่ก็ยังมีกระบวนการร้องยุบพรรค ที่ต้องการทำลายพรรคอนาคตใหม่อยู่
พวกเราเชื่อมั่นว่าการร้องยุบพรรคก็ดี
กระบวนการนิติสงครามก็ดี
มิใช่หนทางที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตย
ยั่งยืนได้ เราเชื่อมั่นว่ามีแต่การเปิดพื้นที่ทางการเมืองใหม่ๆ
เปิดโอกาสให้กลุ่มบุคคลต่างๆที่มีความคิดแตกต่างหลากหลาย
เข้ามาต่อสู้กันในระบบรัฐสภา เข้ามาต่อสู้กันในกระบวนการแบบประชาธิปไตยเท่านั้น
ถึงจะนำพาประเทศไปสู่อนาคตแบบใหม่ได้ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ติดตามกันนะคะวันนี้คดีใหญ่สองคดีด้วยกันนะคะ
คดีหนึ่งก็คือคดีกรณีคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาและบริษัทไร้ส้มนะคะ
อย่างที่เราทราบผลกันไปแล้วแล้วก็อีกหนึ่งคดีก็คือคดีทางการเมืองนะคะ
คดีที่เมื่อวานี้เราเพิ่งจะสัมภาษณ์คุณธนทรไป
แล้วก็มีความมั่นใจว่าวันนี้รอดคราวนี้ให้สัมภาษณ์ตรงกับผลค่ะ
แต่คำว่ารอดอย่างที่เราตั้งคำถามเอาไว้ว่าที่อนาคตใหม่รอดวันนี้นี่รอดด่านแรกจริงหรือเปล่า
รอดด่านแรกไม่ได้แปลว่าด่านสองคือคดีเงินกู้นะคะรอดด่านแรกคือหมายถึงแล้วเรื่องที่กกต.รับลูกต่อกรณีข้อบังคับวิธีการเขียนของพรรคอนาคตใหม่
ตกลงมันผิดแล้วมันจะไปแค่สั่งให้มีการแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดแตกแยก
คำวินิจฉัยแล้วก็ส่งงานต่อให้ทางกกตนะคะในสำนักกกตเนี่ย
ลักษณะ ที่ทำให้คุณณัฐพรมองว่าแบบนี้เข้าลักษณะล้มล้างการปกครองซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยนะคะอย่างที่เราบอกกันกับคุณผู้ชมนะคะว่ามีการยื่นคำร้องเข้าไปสองครั้งด้วยกันนะคะโดยคุณณัฐพร
จริงๆก่อนหน้านี้เลยเนี่ยคือยื่นผ่านอัยการสูงสุดนะคะแต่ว่าพอผ่านจำนวนวันตามที่กำหนดเอาไว้ตามกฎหมายไม่ได้มีการดำเนินการต่อก็มีการยื่นเรื่องอีกโดยตัวคุณณัฐพรเองเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการยื่นสองครั้งสองครั้งคือสิบห้าพฤษภาคมครั้งหนึ่งแล้วก็ถัดมาเป็นสิบแปดมิถุนายนจากสองฉบับนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือพออ่านเสร็จแล้วเนี่ยเรา

มาดูเสร็จแล้วเนี่ยนะคะลักษณะของการยื่นลักษณะความผิดเนี่ยมันมันหวาดเสียวตรงมาตราเก้าสิบสองกฎหมายพรรคการเมืองค่ะมาตราสี่สิบเก้าไม่มีปัญหาอะไรนะคะคือคำว่าไม่มีปัญหาอะไรแปลว่าคือถ้าผิดก็สั่งแก้ไขนะคะแต่ว่าอันนี้ค่ะที่หวาดเสียวแต่ข้อโต้แย้งของทางพรรคอนาคตใหม่ที่คุณธนาธรพูดถึงก็คือว่าเอ๊ะยังไงแล้วทำไมถึงอันนี้ถึงถึงร้องเข้าไปแปะ แปะแปะทีหลังนะคะซึ่ง
ตรานี้ตามกฎหมายพรรคการเมืองที่ว่านี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าก็คือถ้ามีการกระทำความผิดจริงๆแล้วเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วศาลรัฐธรรมนูญสามารถสั่งยุบพรรคการเมืองแล้วก็เพิกถอนสิทธิ์การรับสมัครเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคได้ สองข้อนี้มาจากกฎหมายคนละฉบับนะคะคุณผู้ชมแต่ทั้งหลายทั้งปวงค่ะถ้าใครได้อ่านคำร้องของ

คำร้องที่สองที่ยื่นเข้าไปเนี่ยนอกเหนือจากเน้นท่านเดิมแล้วนะคะแต่จะให้น้ำหนักมากที่สุดเนี่ยที่อาจารย์ปิยบุตรกับคุณช่อนะคะก็คือคุณพนิกาวานิชแต่สองอย่างที่ว่านี้สุดท้ายค่ะศาลวินิจฉัยแล้วเรียบร้อยถ้าเป็นภาษาเราง่ายๆเลยก็คืออนาคตใหม่รอดนะคะแต่คำว่ารอดของอนาคตใหม่นี้ไม่ใช่ว่าไม่มีทางเดินต่อสำหรับคนที่อยากจะร้องหรือไม่ใช่ว่าไม่มี
ช่องแปลว่าไปต่อทางไหนที่จะเอาความอนาคตใหม่ได้เลยนะคะคือถ้าอ่านจากเอกสารของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือมีการวินิจฉัยจริงนะคะเรื่องของการล้มล้างการปกครองก็คือสรุปว่า ไม่ได้คือมีมติเอกฉันท์นะคะว่าไม่ได้ล้มล้างการปกครอง
เหนือจากนั้นค่ะเรื่องของการกระทำต่างเหล่านี้มันมีอยู่สองช่อง
เรียนอ่านจับใจความแบบนี้แล้วก็คุยกับคุณณัฐพรซึ่งเป็นแขกรับเชิญในรายการวันนี้ด้วยนะคะว่าเอ๊ะมันไปต่อยังไงได้บ้างคะความเข้าใจเป็นแบบนี้นะคะคือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะวินิจฉัยว่าการกระทำที่ว่ามาทั้งหมดในคำร้องเนี่ยไม่ได้ล้มล้างนะคะแล้วก็สรุปความว่านี่เป็นข้อห่วงใยของผู้ร้องคือเป็นข้อห่วงใยของคุณณัฐพรนะคะในส่วนของข้อบังคับคือลายลักษณ์อักษรข้อบังคับของพรรคอนาคตใหม่เนี่ยนะคะก็เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือก
ตั้งที่จะไปพิจารณาเราถึงได้เห็นว่ามีเอกสารของคณะกรรมการการเลือกตั้งออกมาแล้วก็มีการสั่งการกันภายในว่าจะมีการพิจารณาต่อไปนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะอีกหนึ่งประเด็นเรื่องของการคลั่งไคล้ปรัชญาตะวันตกแล้วก็ขบวนการปฏิกษัตริย์นิยมเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้ปรากฏข้อเท็จจริงศาลมีการบรรยายในเอกสารของศาลที่แจกเนี่ยนะคะ มีการบอกว่าคือมันก็ปรากฏในสื่อต่างๆแต่ว่าการกระทำเนี่ยก็ยังไม่ได้

คือคุณณัฐพรโตประยูรค่ะจะมาอธิบายให้ฟังว่าไปกอบเอาทุกอย่างมาเพื่อเป็นคำร้องสองรอบนี้ได้อย่างไรและที่สำคัญศาลจบวันนี้แล้วคุณณัฐพรจบไหมพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุณช่อพนิกาจากอนาคตใหม่ก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ก็แน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับฐานเสียงหรือว่าแม้กระทั่งคณะ
กรรมการบริหารแล้วก็สสในพรรคก็สบายใจไป เปราะแรกดิฉันไม่แน่ใจว่าเต็มเปราะหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าสมมติอ่านแบบคนที่ไม่ได้เชียร์เนี่ยนะคะคือก็มองได้ว่าเอ๊ะมันเหมือนมันไม่จบเหมือนกันนะเพราะมันก็ไปต่อช่องอื่นได้อีกทั้งสองประเด็นใหญ่เลยนะคะคุยกับโฆษกพรรคค่ะคุณพนิกาวนิชหรือคนมักจะเรียกว่า

กันไม่ได้คือมันต้องมองภาพรวมว่ามันมีความพยายามที่จะทำลายพรรคอนาคตใหม่จริงๆ โดยใช้สิ่งที่เราเรียกว่านิติสงคราม lawfare ก็คือเอากฎหมายมามาทำลายล้างกัน เอากระบวนการยุติธรรมมาทำลายล้างกัน ทีนี้ถามว่าแล้วจะเกี่ยวกันไหมว่าถ้าคดีนี้รอดคดีต่อไปยุบ หรือถ้าคดีนี้รอ่าอดคดีต่อไปก็จะรอดด้วย
ดิฉันมองอย่างนี้ คือเวลาที่เราพูดว่าเรามั่นใจว่า คดีเงินกู้เนี่ยอ่อนกว่ามาก เพราะว่าคดีอย่างคดีของวันนี้เนี่ยเป็นคดีที่เปิดทางให้มีการใช้ดุลพินิจของศาลมากกว่าคดีเงินกู้ ซึ่งเป็นคดีเชิงเทคนิค คือเรื่องของ การล้มล้างการปกครองเนี่ยมันเป็นเรื่องหลักการใหญ่หลักการกว้างคุณจอมขวัญนึอืม กภาพออกไหมคะ คือมันเป็นเรื่องที่คุณต้องใช้ดุลพินิจของผู้พิพากษาตีความว่าแบบไหนถึงจะไปเข้าข่ายการล้มล้างการปกครอง การกระทำ
จะเชื่อได้ว่าจะนำไปสู่การล้มล้างการปกครองได้จริง อันนี้เป็นเรื่องของดุลพินิจ แต่พอเป็นคดีเงินกู้เนี่ย มันมีกฎหมายที่ระบุไว้ชัดเจน แล้วตามที่อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตก็เปิดออกมาแล้วว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคก็กู้กันหลายพรรคมากทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลต่าง อืม
เคยกู้พรรคใหม่พรรคเก่าพรรคที่เกิดมาในรุ่นราวคราวเดียวกับอนาคตใหม่ก็กู้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคดีที่ต้องพึ่งพาดุลพินิจมาก ก็ยังมีคำตัดสินที่ออกมาไม่ยุบพรรคอนาคตใหม่คดีที่มันมีเทคนิคมันมีข้อกฎหมายร้อยรัดแน่นไปหมดเนี่ย
จะนำไปสู่การยุบพรรคได้อย่างไรเราก็มองไม่เห็นทางจริงๆ แต่ถ้ามองในทางการเมืองอะไรก็ออกได้ปะคะ
แน่นอน คือถ้าพูดว่ามันเป็นเรื่องที่ตั้งธงไว้แล้วเนี่ย
ก็จะต้องคิดว่าเขียนคำวินิจฉัยยังไงก็ได้ให้เป็นไปตามธงถูกไหมคะ?
เอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันถามใหม่เดี๋ยวจะถามไปเข้าทางคำว่าทงไม่เอา
งั้นเอาใหม่คือแต่ถ้ามองแล้วเนี่ยสุดท้ายต่อให้มันเป็นในเชิงเทคนิคนะคะ
แล้วก็จะใช้จะใช้เอกสารสู้กันใช้ข้อกฎหมายสู้กันแต่เรื่องเงินกู้เนี่ย
ถ้าจะออกว่าเป็นเป็นลบกับอนาคตใหม่ เอาจริงๆนะคะ
คือมันก็ไปได้ด้วยด้วยคำอธิบายทางกฎหมายนะอันนี้เราจินตนาดิฉัน
ดิฉันจินตนาการแบบคนไม่ได้เรียนกฎหมายนะคะ ก็คือถ้าตามคำร้องเนี่ย
ซึ่งทำให้เงินก้อนนั้นเป็นเงินที่พรรคได้มาโดยผิดกฎหมาย
จึงจะไปเข้าตามมาตรา เจ็ดสิบสอง ของพรบพรรคการเมือง
นำไปสู่การยุบพรรคตามมาตรา เก้าสิบสอง ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้
แต่ถามว่านี่คือคุณต้องหลายซับหลายซ้อนมากนะ
คือหนึ่ง คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่ามันไม่ใช่เงินกู้
มันเป็นเงินที่ธนาธรพยายามจะบริจาคให้กับพรรคโดยอำพรางว่าเป็นเงินกู้
ซึ่งในความเป็นจริงก็คือมีทั้งสัญญาเงินกู้
มีทั้งการคิดดอกเบี้ย มีทั้งการคืนเงินไปแล้วบางส่วน
มีทั้งการป่าวประกาศไปทั่วประเทศว่าธนาธรให้พักกู้เงินนะ
จงมาช่วยการระดมทุนเพื่อที่จะให้พรรคปลดหนี้จากธนาธร
ทั้งหมดนี้คุณจะบอกได้อย่างไรว่ามันเป็นนิติกรรมอำพลาง
เมื่อเราประกาศต่อสาธารณะชัดเจนว่ามีการกู้เงินนี้เกิดขึ้น
มีสัญญาและมีการคืนเงินบางส่วนไปแล้วจริง
ข้อต่อมาก็จะต้องมาลากให้ได้ว่าในเมื่ออันนี้เป็นนิติกรรมอำพราง
เป็นเงินที่ได้มาโดยผิดกฎหมาย จึงจะนำไปสู่การยุบพรรค
ถามว่า เอ่อ มาตรานี้เนี่ยที่บอกว่าเงินที่ได้มาโดยผิดกฎหมาย
จะนำไปสู่การยุบพรรคตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย
เงินที่ได้มาโดยมิชอบด้วยกฎหมาย หมายถึงอะไร
หมายถึงเงินค้ายาฟอกเงิน ค้าประเวณีต่างๆ เหล่านี้ที่มันผิดกฎหมายชัดเจน
ถามว่าแล้วเงินก้อนนี้คุณจะพิสูจน์ยังไงว่ามันเป็นเงินได้มาโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
หรือถ้าจะบอกว่ามันเป็นเงินที่บริจาคเกิน สิบ ล้าน
มันก็มีกฎหมายมาตราอื่นที่ไประบุอยู่แล้วว่า
ถ้าบริจาคเกินสิบล้านเนี่ยมันเป็นความผิดต่อตัวผู้บริจาค
มันไม่ได้นำไปสู่การยุบพรรคเพราะฉะนั้น
ไม่ว่าจะมองยังไงเนี่ยดิฉันก็อยากเห็นเหมือนกันว่า
ถ้าเกิดจะเอายุบพรรคจากคดีเงินกู้จริง
จะเขียนคำพิพากษาออกมาอย่างไร
แต่ถ้าเราถอยออกมาจากเรื่องกฎหมายที่มันอาจจะฟังดูยุ่งยากเนี่ย
ประชาชนทั่วไปไม่ใช่เขาไม่เข้าใจนะคะ
ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น
นิติสงคราม lawfare การใช้กฎหมายมาทำลายล้างกัน
อย่างที่วันนี้อาจารย์ปิยบุตรบอก มันควรจะจบได้แล้วหรือเปล่า
คือประชาชนไม่ใช่เขาไม่รู้เขาเห็นอยู่แล้วว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น
ทำไมพรรคบางพรรคทำอะไรไม่ผิดทำไมอนาคตใหม่
ยังไม่ทันจะทำอะไรเลยพรรคตั้งขึ้นมาถูกต้องตามกฎหมายทุกประการ
แต่มีคดีความต่างๆเยอะแยะไปหมด
แล้วสิ่งเหล่านี้มันทำให้เสียเวลา
คุณจอมขวัญอาจจะบอกว่าเอ้ยตอนนี้เราสบายใจแล้ว
ถามว่าสบายใจไหมต้องเรียกว่ามันโล่งใจมากกว่าที่ภาระอันไม่ควรเกิดกับเราเนี่ย

ที่ผ่านมาแทนที่จะเอาเวลาไปแก้ไขปัญหาของประชาชน

หมดเปลืองไปกับการมาตามแก้ไขคดีความเหล่านี้
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ที่เรียนขอย้อนกลับไปนะคะ
ที่ในส่วนของเงินกู้เนี่ยสุดท้ายแล้วเดี๋ยวรอก่อน
สุดท้ายคือเดี๋ยว รอก่อน แล้วก็เมื่อวานนี้ที่คุณธนาธรพูดขึ้นมาเนี่ยนะคะ ใช่ ใช่ค่ะ
คือก่อนหน้านี้มันมันเป็นข่าวอยู่แล้วนะคะเอกสารที่มาจากกกตนะคะ
อะเอกสารที่หลุดออกมาจากในกกตอ่าซึ่งอันนี้เดี๋ยวคงได้ได้คุยกัน
ก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยอันนั้นออกมาแต่ทั้งหลายทั้งปวง
เมื่อสักครู่นี้ที่คุณช่อพูดเนี่ยก็ตรงกับที่อาจารย์ปิยบุตรก็ใช้เป็น
ปัจจัยใหญ่ในการแถลงของวันนี้เช่นเดียวกันเรื่องของนิติสงคราม ค่ะ
คือคำมันจะงงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะเป็นคำที่ใช้ในการเมืองเยอะ
คำลักษณะแบบนี้ทีนี้พอบอกแบบนี้ดิฉันกลับเข้ามาคำร้องนี้เลยนะคะคือลักษณะแบบนี้ก็คือสิ่งที่อยู่ในคำร้องเช่นเดียวกันโดยเฉพาะตัวอาจารย์ปิยบุตรจะเจอลักษณะแบบนี้ค่อนข้างมากเพราะเป็นนักกฎหมาย พยายามจะเน้นใช้คำภาษาชาวบ้านที่เน้นเข้าใจนะคะพยายามจะทำให้เกิดความไม่น่าเชื่อถือไม่ไว้วางใจในกระบวน

ไม่ได้เป็นการล้มล้าง การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนี่ คือคำวินิจฉัยของศาลเพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าไม่จบ อืมค่ะ
นำไปสู่การยุบพรรค หนึ่งในสิบสามข้อนั้นเนี่ย
แต่ในเมื่อวันนี้ศาล มีการวินิจฉัยออกมาเรียบร้อยแล้วว่า
พฤติกรรมของธนาธรปิยบุตรกรรมการบริหารพรรค
ไม่ได้เป็นปฏิกษัตริย์นิยม ไม่ได้เป็นปฏิปักษ์ ไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
มันจึงไม่จำเป็นต้องไปวินิจฉัยมาตราเก้าสิบสอง อืมคือวันนี้เนี่ยนะคะในในกรอบของการวินิจฉัยก็คืออยู่ที่อย่างที่คุยกับคุณธนาธรเมื่อวานคืออยู่ในกรอบของมาตราที่จะไม่ไปถึงโทษของการยุบพรรคเพราะกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ให้ไปถึง
แต่ทีนี้คำถามคือว่า แต่ศาลก็พูดถึงประเด็นเรื่องของข้อบังคับ อ่า ค่ะ
ซึ่งอันนี้จะคือกรกตออกมารับลูกแล้วเรียบร้อยนะคะคือจะว่ารับลูกก็ไม่ใช่
ต้องเรียกว่ารับงานนะคะคือพอสารวินิจฉัยกรกตก็บอกอะเดี๋ยวในคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย
ก็จะทำงานเรื่องนี้ว่าตกลงข้อบังคับที่เขียนลายลักษณ์อักษรเนี่ยตกลงมันมีปัญหาไหม
ซึ่งคุณช่อไม่คิดว่าอันนั้นจะนำคือกรกตเขาคงตรวจล่ะนะคะว่ามันมันมีอะไรที่ต้องแก้ไขไหม
แต่ประเด็นคือไม่คิดว่ามันจะถูกผนวกเข้าไปโดยคุณนัทพรอาจจะไปร้อง
หรือกรกตเห็นเองว่ามันจะเข้าข่ายให้ผิดถึงยุบพักแล้วกรกตก็ส่งเรื่องมาที่ศาลเหรอคะ
คือต้องต้องกลับไปดูคำวินิจฉัยคำพิพากษาของศาลเนี่ย
บอกว่า สัญลักษณ์พรรคข้อบังคับพรรคเนื่องจากพรรคตั้งอย่างถูกกฎหมายประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อย
หมายความว่าไม่มีอะไรเป็นเป็นการล้มล้างการปกครอง เนื่องจากทั้งหมดผ่านกระบวนการที่ถูกต้องตามกฎหมายมาแล้ว
แต่มีคำแนะนำว่าเรื่องของการใช้คำว่าระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ
อาจตีความไปได้หลากหลาย คือไม่ไม่ชัดเจนสอดคล้องเพียงพอ
เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยไปจัดการแก้ไข ผู้เกี่ยวข้องคือใคร
ก็คือนายทะเบียนพรรคการเมือง นายทะเบียนพรรคการเมืองก็คือเลขาธิการกกต.
เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก กกต.ก็จำเป็นที่จะต้องรับจากคำวินิจฉัยมา
เพื่อมาดำเนินการอยู่แล้ว ซึ่งการดำเนินการนั้นไม่ใช่ดำเนินการให้ยุบ
หรือดำเนินการอะไรนอกเหนือไปจากให้แก้ ก็คือข้อบังคับนี้มันกำกวม
ศาลบอกบอกการเขียนข้อบังคับพรรคแบบนี้กำกวมให้ผู้เกี่ยวข้องไปจัดการให้เรียบร้อย
ก็หมายความว่าถ้าจะมีผู้เกี่ยวข้องก็คือกกตไปจัดการให้เรียบร้อยก็คือจัดการให้ไม่กำกวม
เท่านั้นเองแก้ข้อบังคับ แต่ข้อบังคับนี้ผ่านตากกตแล้วถูกไหมคะ
ก็ใช่ค่ะ แล้วถ้าถ้าสมมุติกรกตรู้สึกว่าตัวเองตรวจแล้วอะ
ต่อให้สารพูดแบบนี้แล้วกรกตก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วสิคือเอ๊ะ
อันนี้สัญญาณมันแปลกไหมคะอยู่ดีกกต ก็เดี๋ยวจะไปตรวจสอบ ก็
สัญญาณจะแปลกหรือไม่แปลกคงไม่ใช่สาระสำคัญ สาระสำคัญก็คือ
ก็ผ่านตากกตแล้ว แต่พอศาลติง กกตก็ยอมรับคำติคำติงคำแนะนำของศาล
ทีนี้ก็ต้องดูว่าตกลงกกต.จะมาดำเนินการให้พรรคแก้หรือไม่
อันนี้อยู่ที่กกตแต่ว่าถ้าถามถามทางพรรคตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นกระบวนการขั้นตอนปกติ
ไม่ได้รู้สึกว่าอะเริ่มใหม่อีกครั้งไม่ใช่ใช่ไหมคะ?
ไม่ได้เป็นกระบวนการที่จะนำไปสู่การพิจารณาเรื่องยุบพรรคซ้ำสอง
เป็นเรื่องของการแก้ข้อบังคับ อ่างั้นเรียนถามแทนเพราะเมื่อสักครู่นี้เจอ
มันเป็นช่องทางอะไรอย่างไรหรือไม่เอางี้เอาเอาตัวคุณนัทพรออกก่อน
คนอื่นก็ได้ เห็นคำร้องนี้เห็นคำวินิจฉัยนี้และ ค่ะ
เรื่องไปอยู่กรกตคำถามคือว่าถ้ามีคนไปร้องกรกต.
เรื่องนี้เรื่องข้อบังคับเขียนแบบนี้เข้าใจอย่างนี้
เข้าใจไปได้ไหมว่าอย่างนี้ค่ะ ไม่ไม่ต้องโดนใหม่กันหมดเลยเหรอคะ?
คืออย่างนี้กฎหมายเนี่ยเปิดช่อง คนละแบบ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใช้มาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง ก็คือล้มล้างการปกครองเนี่ย
ใครก็ไปร้องได้ร้องผ่านอัยการสูงสุดก่อน
ถ้าอัยการสูงสุดไม่ดำเนินการภายใน สิบห้า วันร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้โดยตรง
ซึ่งนี่ก็คือกระบวนการที่คุณณัฐพรผ่านมาร้องอัยการสูงสุด
อัยการสูงสุดไม่ทำอะไรเขาก็ไปร้องที่ศาลโดยตรง ค่ะ
แต่อันนี้ก็คือ สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมล้มล้างการปกครอง
ก็ต้องเลิกการกระทำ เลิกการกระทำนั้นนะคะ
แต่ เก้าสิบสอง เนี่ยนำไปสู่การยุบพรรค อืม
มาตรา เก้าสิบสอง นำไปสู่การยุบพรรคดำเนินการได้โดยกกตเท่านั้น
โดยกกตเท่านั้น ซึ่งในกรณีของพรรคอื่น
ฉันก็ไม่อาจทราบได้คงไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปพูดถึง
แต่ในกรณีของอนาคตใหม่ความสำคัญอยู่ตรงนี้
คุณจอมขวัญ คำวินิจฉัยวันนี้เป็นบรรทัดฐานที่ออกมาแล้วทางกฎหมาย
โดยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีผลผูกพันทุกองค์กร
เราก็ชอบโดนบอกว่าก็สารวินิจฉัยมาแล้วก็ต้องยอมรับ
เราก็คาดหวังว่าการเรียกร้องนี้เกิดขึ้นกับทุกๆฝ่ายนะคะ
วันนี้ศาลวินิจฉัยออกมาแล้วว่าการกระทำของคุณธนาธรก็ตาม
อาจารย์ปิยบุตรก็ตามตัวดิฉันเองก็ตาม
โลโก้พรรค ข้อบังคับพรรค สัญลักษณ์พรรคต่างๆก็ตาม
ไม่เข้าข่าย ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและไม่เป็นปฏิกษัตริย์นิยม อืม
ไม่มีความชัดเจนใดๆเพียงพอที่จะบ่งชี้ได้ว่า
จะนำไปสู่การล้มล้างการปกครอง นี่คือคำวินิจฉัยของศาล
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการจริงๆก็คือจากนี้ไป
การฟ้องร้อง การกลั่นแกล้งกันโดยใช้ข้อหาแบบนี้
ไม่ว่าจะเป็นการใช้ fake news ในโซเชียลมีเดียในสื่อ
สื่อกระแสหลัก สื่อกระแสรอง หรือการฟ้องร้องกันด้วยคดีความ
ควรจะยุติ พูดตรงๆนะคะ เสียเวลาทำมาหากิน ค่ะ
เสียเวลาในการเอาเวลาของคนที่เป็นสอสอคนที่เป็นผู้ที่อยู่ในพรรคการเมือง
ไปทำงานแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน อืม
กระบวนการฟ้องร้องยุบพรรคกันไปกันมากระบวนการกลั่นแกล้ง
โดยใช้ข้อกล่าวหาว่าล้มล้างเป็นปฏิปักษ์ล้มล้างสถาบันอะไรอย่างนี้ก็ตามเนี่ย
ควรจะยุติลงได้แล้ว ขอให้คำพิพากษาวันนี้เป็นบรรทัดฐานในเรื่องนี้
ขออีกหน่อย กรณีที่ศาลพูดถึงนะคะ เรื่องของไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของการคลั่งไคล้ปรัชญาตะวัน
ฉันอ่านตามเอกสารเลยนะคะแล้วก็หรือว่าเป็นเรื่องของเป็นขบวนการปฏิกษัตริย์นิยม
ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือแน่นอนคือสารก็ไม่ได้เอาว่ามาเป็นสาระเพื่อที่จะเอาผิดได้ในวันนี้
แต่ว่า จะไปผิดกฎหมายอาญาอื่นหรือไม่อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่งนะ
คำถามคือว่ากลัวไหมคืออันนี้มันมันเหมือนว่ามันก็มี มีอยู่แล้วหนึ่งมีอยู่แล้วสามสิบคดี
พรรคแกนนำพรรคสสของพรรค และทั้งหมดเรายืนยันว่ามันชัดเจนว่ามีมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าเป็นแรงจูงใจทางการเมือง ค่ะ
เพราะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นหลังเราชนะเลือกตั้ง ก่อนหน้านี้ไม่มีนะคะ
แต่มามีก็คือเป็นความกังวลหลังเราชนะเลือกตั้งสอง สองก็คือถามว่าศาลเปิดช่องหรือเปล่า
จะใช้คำว่าเปิดช่องก็อาจจะดูเป็นการ เอ่อ ตีความเกินเลย เนื่องศาลพูดแบบนี้เพราะอะไร
เพราะว่านี่คือสารรัฐธรรมนูล จะบอกว่าพฤติกรรมเหล่านี้ไปผิดกฎหมายอาญา
กฎหมายแพ่งหรือเปล่า ไม่ใช่อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ค่ะ
เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็คือปกติว่าจะไปผิดกฎหมายอื่นหรือเปล่า
อยู่ที่สารอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องกับสารรัฐธรรมนูล
แต่สารรัฐธรรมนูลตีความตามอำนาจของสารรัฐธรรมนูลว่าไม่ผิด
ไม่ขัดรัฐธรรมนูลไม่ขัดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยพรรคการเมือง ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือทั้งหมดสาระสำคัญนะคะ
ในส่วนของพักอนาคตใหม่ที่วันนี้คุณพันนิกาเป็นคนชี้แจงนะคะ
เรียนต้องสวัสดีตอนนี้ช่วงหน้าคนที่ส่งคำร้องทั้งหมด
ที่เป็นคำร้องหลักที่เรามักจะเรียกว่าคดีอิลูมินาติที่ว่านี้นะคะ
ไม่ใช่นะคะอันนั้นน่ะเล็กมากเลยในในคำร้องที่ว่า
เพราะอย่างอื่นที่บรรยายไว้ทั้งหมดอ่านยังไงก็ ไม่รอด
สำหรับอนาคตใหม่อันนี้เราหมายถึงก่อนที่สารจะอ่านคำวินิจฉัยนะคะ
วันนี้ขอบคุณคุณพันนิกาค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีกสักครู่เจอกับคนที่ยื่นคำร้องสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจริงผู้ร้องในใน วันนี้ที่เราฟังคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยนะคะ
จริงจริงทำงานมาหลายอย่างแล้วนะคะงั้นเอาเอาสักตำแหน่งหนึ่ง
แล้วกันนะคะอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ
คุณนัทพรโตประยูนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้คุณพันนิกาตอบไปแล้วเรียนมาที่คนร้องบ้าง
เอาให้ตรงกันก่อนครั้งแรกยื่นผ่านอายการสูงสุด
ถูกต้องครับ นะคะแต่ว่าทีนี้พอเลยวันตามกฎหมาย
ก็เลยใช้สิทธิ์ในการยื่นเองยื่นตรง ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ
ซึ่งตอนใช้สิทธิ์ยื่นตรงเนี่ยตามรัฐมนูลที่ใช้เนี่ย
คือใช้มาตราสี่สิบเก้าอันนี้ยื่นตรงยื่นเองได้
ถูกต้องครับใช่ไหมคะในขณะที่อีกหนึ่งมาตราที่พูดถึงในข่าว
คือมาตราเก้าสิบสองอันนั้นคือกฎหมายประกอบคือกฎหมายพักการเมือง
ถูกต้อง ถูก ต้องครับอันนั้นต้องผ่านองค์กรอื่นถูก ไหมคะ
แล้วไปยังไงมายังไงสองมาตรานี้อยู่ด้วยกันในคำร้อง
คืออย่างนี้ครับบังเอิญผมคิดว่าผมมองว่ากฎหมายเนี่ย
เขาเรียกกระทำผิดกรรมเดียวแต่ผิดกฎหมายหลายบท ก็เลยก็เลย อ่า
ก็เลย ลองยื่นดูทีนี้ยื่นดูเนี่ยก็เป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่
ตัดสินได้ ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ผมต้องเรียนตรงๆว่า ค่ะ
คนโทรมาแสดงความเสียใจกับผมว่าศาลยกฟ้องเนี่ยจริงๆผมผมดีใจเนี่ย
ผมบอกคนที่พูดเสียใจเขาไม่เข้าใจหลักหลักกฎหมาย คือจริงๆ ทำไมคะ
แล้วกฎหมายมาตราสี่สิบเก้าเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญล้มเลิกการกระทำเนี่ย
พอพอสารคิดว่าเป็นล้มล้มล้างการปกครองเนี่ยศาลก็แค่สั่ง
ให้หยุดการกระทำ แต่วันนี้ จะเห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่พูดถึงมาตราอื่นเลย อืม
จะใช้มาตราสี่สิบเก้ามาตราเดียว นี่มาตราสี่สิบเก้าเนี่ยศาลท่านยัง วินิจฉัยให้อีกว่า
การข้อบังคับพรรคเนี่ยมันมีปัญหาต้องแก้ไข
นี่การแก้ไขเนี่ยศาลท่านสั่งไม่ได้เพราะไม่ใช่อำนาจศาลไม่ใช่ล้มล้าง
ศาลท่านก็บอกว่าอันหนึ่งการข้อบังคับพรรคเนี่ยมันมันไม่ถูกต้อง
ก็ให้หน่วยคือมักข้อบังคับพรรคการแก้ไขความคับพรรคเนี่ย
ก็ต้องให้กกตตามมาตราสิบเจ็ดมาตราสิบเจ็ดเนี่ยกำหนดว่า
หากพบภายหลังว่าข้อบังคับพรรคเนี่ยไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ
ก็ให้คณะกรรมการกกตสั่งว่าข้อบังคับใช้ไม่ได้ แล้วแล้วเสร็จ
แล้วก็ส่งให้ให้พรรคแก้ไขภายหกสิบวันพรรคไม่แก้ไข
ถูกยุบทันที อันนี้ประเด็นแรกนะฮะ ส่วนประเด็นข้อมาตรา เก้าสิบสอง เนี่ย
ศาลจะไม่แตะอีกประเด็นหนึ่งที่ศาลที่ศาลรัฐธรรมนูญเขียน
ที่ศาลอาจวินิจฉัยก็คือ หากการกระทำของผู้ร้องทั้งสี่
พบว่ามีการกระทำ ผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ ศาลให้การอย่างนี้ไว้
ให้การอย่างนี้ไว้มันมีประเด็นประเด็นคือว่าก่อนที่ผมจะร้องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ผมร้องกกตไว้แล้ว ว่าข้อบังคับพรรคเนี่ยใช้ไม่ได้ ค่ะ อ๋
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งผมก็ร้องตามมาตราเก้าสิบสองไว้แล้วว่าการกระทำของพรรคเนี่ย
เป็นปารปักไม่เกี่ยวกับล้มล้างนะฮะเพราะวัน นี้จะเห็นว่าศาลไม่พูดถึงล้มล้าง ค่ะ
ไม่ไม่พูดถึงเป็นปรปักษ์ตามมาตราเก้าสิบสองเลยเพราะศาลถือว่าเป็นหน้าที่ของกกต.
ที่จะต้องสอบสวนแล้วก็ส่งเรื่องนี้ให้ศาลพิจารณาตาม
เหมือนกับพรรค ไทยรักษาชาติ อันนี้ผมถึงบอกว่าวันนี้อย่าเพิ่งดีใจนะครับ
วันนี้เป็นวันที่ศาลเนี่ยทำได้ถูกต้องสมบูรณ์แบบที่สุด
ทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้นการล้มล้างในประเทศไทยมันไม่ค่อยมี
เพราะการล้มล้างเนี่ยมันต้องไปสืบสวนกันว่าต้องทำจนจนถึงขั้นแต่ว่าเป็นปรปักษ์เนี่ย
องค์ประกอบทั้งหลายแหล่เนี่ยผมเรียนเลยว่าปัจจุบันเนี่ย
เมื่อประมาณเดือนธันวาเนี่ยกกตเรียกผมไปสอบสวน
คณะอนุกรรมการเรียกสอบสวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะเสนอคณะกรรมการการ
เลือกตั้งพิจารณาว่า เข้าเป็นปรปักษ์ไหมก็จะส่งศาลรัฐธรรมนูญ
โอ้โหเดี๋ยวนะคะต่อไม่ทันคือสรุปว่าที่เอางี้นะคะ
คือถ้าเรียนคนนอกเนี่ยเวลาตามข่าววันนี้เท่ากับว่าอนาคตใหม่รอด
แต่คุณนัทพรกำลังจะบอกว่าอ๋อเปล่ายังมีอีก คือที่รอดเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่รอดฮะรอดคำว่าล้มล้างแต่ ศาลก็ติ่งเรื่องข้อบังคับพรรคเนี่ย อ่า
ให้กกตเนี่ยไปแก้ไขให้กกตดำเนินการกกตก็ต้องดำเนินการตามมาตราสิบเจ็ดค่ะ
เพราะอำนาจกกตใน การที่จะสั่งว่าข้อบังคับพรรคนี่ใช้ไม่ได้ อ่า
ที่ค้างอยู่ซึ่งกรกตต้องพิจารณาซึ่งซึ่งเก้าสิบสองขออนุญาตที่แทรกค่ะ
ไว้ก่อนหน้านี้ แล้วร้องไว้ตั้งแต่เดือน ถูกต้องครับ ร้องเดือนพฤษภา
เดือนพฤษภาแล้วแล้วเดินเรื่องไปถึงไหนยังไง
หากศาลตัดสินว่าข้อบังคับพรรคอันนี้มีปัญหา
กตเนี่ยดำเนินการสอบสวนไต่สวนเสร็จสำนวนเรียบร้อยแล้วที่ผม

ไม่เคยคิดจะแสดงข่าวเลยเพียง

ว่าเราเนี่ยไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น
เราต้องการให้ถูกต้องตามตามรัฐธรรมนูญ

แล้วการพรรคการเมืองเนี่ยอยู่ในระบอบประชาธิปไตย

แล้วผมต้องการว่าเออถ้าคุณพักการเมืองทำแบบเนี้ย
ถือว่าคุณไม่อยู่ในระบอบประชาธิปไตย

ผมอยากให้ระบอบนี้อยู่คู่ประเทศไทย อ่า

คือ เรียนเข้าใจตามที่

จริงแล้วเรื่องข้อบังคับพักเนี่ยก็ไม่ใช่อำนาจศาลหรอก
นี้จะไม่ได้ถูกพูดถึงเพราะมันถูกนำด้วยมาตราสี่สิบเก้ารัฐธรรมนูญใช่ไหมคะแต่ว่าเก้าสิบสองพรบ

คุณณัฐพรร้องไว้กลางปีที่แล้ว ใช่ไหมคะงั้นขอกลับมาสองคำร้องนี้ก่อนสองคำร้องนี้นะคะคำร้องแรกไปแล้วมาตราสี่สิบเก้า ใช่ไหมคะรัฐธรรมนูญที่ ถูกต้องครับ ครับผม ครับผม ครับ
นี่มันมีคำร้องที่สองเพิ่มไปเนี่ยเพราะอะไรคะคือจริงจริงคำร้องคำร้องแรกของเรา

ยกตัวอย่างกรณีของท่านเลขาโฆษกพรรคเนี่ย
ทีนี้ มาตราเก้าสิบสองพรปพรรคการเมืองเนี่ยนะคะ
ยื่นเพิ่มเข้าไปเนี่ยยื่นเข้าไปตอนคำร้องแรกเลยหรือคำ
คำร้องแรกครับคำร้องแรก แล้วมันมันขึ้นต้นได้สี่สิบเก้ารัฐธรรมนูญแล้วมันไปลงท้าย
สารท่านเนี่ยสารท่านไม่รับพิจารณาคำร้องมาตราเก้าสิบสอง
เนื่องจากว่าเก้าสิบสองเนี่ยผมยื่นเองไม่ได้
สารก็ตัดคำร้องเก้าสิบสองออก
วันนี้ศาลพิจารณาคำร้องเดียวคือคำร้องมาตราสี่สิบเก้า

ถ้าสมมุติรู้สึกว่าน่าจะมีอีกดาบนึงนะคะ
ที่จะลงอนาคตใหม่เพราะยื่นผ่านกรกต.
ตัวคุณนัทพรรู้ไหมว่าตอนนี้ขั้นตอนกรกตของมาตรานั้นถึงไหนแล้วคะ

เขาตั้งอนุกรรมการสอบผมเรียบร้อยแล้วครับ
เพียงแต่ว่ารอให้ส่งให้กรรมการคณะใหญ่

ชุดเล็กตอบไม่ได้ครับเพราะผมเป็นเรื่องความลับกกตเขา

วันนี้วันนี้เป็นเพียงเริ่มจุดเริ่มต้น
และผมก็ดีใจที่สารออกมาแบบนี้
เพราะถ้าสารออกมาบอกว่ายกคำร้องผม
กฎหมายเกี่ยวข้องคือกฎหมายพระราชบัญญัติพรรคการเมืองนี่แหละครับเพราะเรื่องปฏิปักษ์ยังไม่ได้ยังไม่พิจารณา อันนั้นเดี๋ยวว่ากันสงสัยเราได้พบ
อีกมั้งคะคุณนัทพร เรียนขอมาสองคำร้องที่ว่านี้ก่อนสองคำร้องที่ว่านี้ แน่นอนครับ
นะคะการบรรยายของคุณนัทพรคือคน

จริงอยากให้คนจำว่าคำร้องนี้คือคำร้องคดีอะไรกันแน่คะ
มันผมเพียงจะเอามาให้เปรียบเทียบให้เห็นว่า
แนวคิดของหัวหน้าพรรคท่านเนี้ย
ท่านมีท่านมีเอาแนวคิดของพวกนี้มาใช้

แล้วก็ลักษณะโลโก้เนี่ยมันมีส่วนคล้ายเท่านั้นเอง
จริงไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีนี้เลย

การไปลงนามในสัจบันไอสารระหว่างประเทศ
แค่นั้นแล้วก็ข้อไอ้เรื่องการที่ว่าสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย
ศาลไม่ได้พูดถึงสองสี่เจ็ดห้าเลยสังเกตไหมฮะวันนี้

ดิฉันเห็นว่ามีเนื้อหาไม่น้อยเลย
ที่พูดถึงคุณทักษิณกับคุณยิ่งรัก
เยอะมากจนแบบตกลงไปร้องพักเดิมเขาด้วยหรือเปล่า
คืออย่างนี้ฮะคืออย่างนี้บุคคลกลุ่มที่มีปัญหาพวกนี้นะฮะ
จะเป็นคนกลุ่มเดียวกัน เช่นกรณีศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินผิด
ก็จะหาว่าสารมันไม่ดีถ้าไหนสารมันดีก็อย่างเงี้ย
ยกตัวอย่างวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินวันนี้ผมว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินที่ถูกต้องที่สุด
แล้วผมผมเรียนตรงๆนะในฐานะเป็นนักกฎหมายเนี่ย
ผมไม่เคยเห็นที่ว่าคดีไหนที่ต้องเอาคนต่างชาติมานั่งฟังคำพิจารณา
ซึ่งมันเป็นการก้าวไก่กระบวนการศาลมากกว่า
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในการที่คุณกระทำ
เรื่องหัวใจเรื่องเรื่องนี้อย่างเดียวผมจะเรียนให้ฟังว่า
ผมต้องการให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยอยู่คู่กับประเทศไทย

และอีกอย่างหนึ่งรัฐมนูลท่านก็เขียนไว้เรากฎหมายท่านเขียนบังคับไว้ว่า
มาตราสี่สิบห้ารัฐธรรมนูญเนี่ยไปดูได้เลยครับว่าบอก
ไม่ว่าอุดมการณ์เมืองใดเนี่ยหากเปลี่ยนหากล้มล้างอุดมการณ์นี้
ถือว่าศาลจะไม่คุ้มครองมาตราสี่สิบห้า
เดี๋ยวผมให้คุณจอมฝันฉบับหนึ่ง
ฉบับที่ผมปิดคดีฉบับนั้นทุกคนจะเห็นเลยว่าผมเรียงแต่ละแต่ละเรื่อง

คือที่พยายามจะโยงคุณทักษิณคุณยิ่งรักมาเนี่ย

คือกำลังจะพยายามโยงให้เห็นเรื่องของสารรัฐธรรมนูลใช่ไหมคะ
คือชี้ไปที่สารรัฐมนุนเป็นหลักถูกไหมคะ
แต่จริงแล้วในคำบรรยายคำร้องเนี่ยจริงแล้วมีการพูดถึงสารอาญา
ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดก็แล้วแต่
พูดถึงพักการเมืองที่โดนยุบไปแล้วใดก็แล้วแต่
แต่ ดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าคุณนัทพรกำลังจะโยงว่า
ทักษิณยิ่งรักธนทรอนาคตใหม่คือแพ็คเดียวกัน
คือพวกเดียวกันและพวกนี้ต้องการล้มล้าง

โดยที่คำบรรยายทั้งหมดนี้นะคะ
ก็คือไปลากมาตั้งแต่สมัยเรียนสมัยเป็นอาจารย์
สมัยก่อนตั้งพักการเมือง
ใดก็แล้วแต่ของสามสี่คนหลักของพัก

ครับผม เอางี้นะคะคือสรุป
การที่พักอนาคตใหม่เขาเขารับสมัครเลือกตั้งด้วย
คือไม่ได้แปลว่าเขาเคารพระบบ
หรือหรือยอมรับกับระบอบที่ใช้อยู่เหรอคะ?

วิธีการเขาเรียกว่าเราใช้ทางสิทธิทางการเมืองเนี่ย

จริงแล้วเนี่ยถ้าการจะรู้เจตนาของคนเนี่ย
อยู่ๆอย่างคุณจอมฝันว่ามีเจตนาอย่างไร

มันต้องเอาค้นหาจากอดีตว่าคุณแนวมีแนวคิดอย่างไร
คุณมีแนวคิดเกี่ยวเรื่องสถาบันกษัตริย์อย่างไร
แล้วคุณปัจจุบันคุณคิดอย่างไร
ผมถามคำเดียวว่า จำเป็นไหม
พรรคการเมืองต้องไปพูดถึงการปฏิวัติ
ปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าคือการล้มล้างสถาบันกษัตริย์
อันนั้นเนี่ยแล้วผมอธิบายเนี่ยถ้าใครได้อ่านถึงจะรู้ว่า
ผมอธิบายหมดเลยว่าคำว่ารัฐมนูลตามหลักประชาธิปไตยคืออะไร
คำว่ารัฐธรรมนูญตามหลักประชาธิปไตยเนี่ย
ทางฝ่ายพรรคบอกว่า เราจะ

การปกครองระบอบประชาธิปไตยมหากษัตริย์ใช่ไหมตามรัฐธรรมนูญแต่รัฐธรรมนูญก็เขียนงั้นแล้วคุณฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งแล้วคุณไม่คุณไม่พูดถึงระบอบสถาบันมหากษัตริย์เลย
เนี่ยถ้าเกิดรัฐธรรมนูญใหม่คุณไม่เขียนสถาบันพระมหากษัตริย์ลงไปเนี่ยแล้วสถาบันกษัตริย์จะอยู่ตรงไหนในรัฐธรรมนูญของคุณ พรรคอนาคตใหม่นะคะให้

แล้วคือกลับโยงกลับไปเนี่ยเขาได้เขาได้บอกอยู่แล้วว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยหมายความว่าอย่างไรบ้างซึ่งเขาก็ยืนยันเมื่อวานอีกแล้ว
นะคะว่าหมวดที่เกี่ยวข้องกับสถาบันนั้นไม่ได้จะมีการแก้ไข แต่เขาเขาเพิ่งบอกตอนนี้แต่จริงๆแล้วใน ไม่ไม่เขาเขาบอกว่า
เขาเคยบอกมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วอะ

มาตั้งแต่มาตราสามมาตราสองและมาตราสี่ห้า ค่ะ

ข้อบังคับพรรคทุกพรรคในประเทศไทยต้องเขียนว่า

ระบอบการปกครอง ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
เนื่องจากว่าอันนี้เขาเรียกรูปแบบการปกครอง

การที่คุณไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนข้อบังคับพรรคเป็น
หลักรัฐธรรมนูญหลักประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญเนี่ย
อันนี้ก็ถือว่าการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครอง

ถ้าสมมติคุณแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่

คือคุณนัทพรก็คิดแทนเขาไปในอนาคตนะคะ

ก่อนที่ผมจะเอาตรงนี้มาเขียนว่าเขาคิดอย่างนี้เพราะอะไร
ผมได้เอาข้อมูลทั้งหมดการแสดงออกทั้งหมด อ่า

เขาไม่ต้องการให้พระมหากษัตริย์สถาปนารัฐธรรมนูญ
เขาต้องการพอร่างรัฐมนูลเสร็จไปทำประชาเสร็จ

หลักการสองสี่เจ็ดห้ามันจะอธิบายการกระทำของเขาทั้งหมด
แล้วเขาเอาสองสี่เจ็ดห้ามาบอกตลอดเวลาว่า
เขาต้องการทำภารกิจสองสี่เจ็ดห้าให้สำเร็จ
เดี๋ยวคือตกลงเราเข้าใจสองสี่เจ็ดห้าตรงกันหรือเปล่า

ของคุณนัทพรกับสองสี่เจ็ดห้าของ

ในหลวงเนี่ยถูกดำเนินคดีได้

กำลังจะจะเอาว่าคนเดี๋ยวนะคะคือถ้าถ้าผิดรีบบอกนะคะ
เดี๋ยวไปกันใหญ่คือคุณนัทพรกำลังจะบอกว่าคนที่เห็นด้วยกับสองสี่

มันมีบางอย่างเนี่ยที่มันมันมันไม่ใช่เป็นรับ
สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยคือการปฏิวัติระบอบกษัตริย์
เขาถือว่าระบอบกษัตริย์เนี่ยตัดหมดไปหมดแล้ว
เป็นรัฐธรรมนูญฉบับสองสี่เจ็ดฉบับแรกฉบับครั้งที่บัตรหนึ่งนะฮะ
ฉบับแรกเลยถ้ามันชั่วคราวสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย
ต้องคุณไปดูแต่ละมาตราเขาจะเขียนอะไร
อะงั้นดิฉันถามใหม่อันนี้อาจจะไม่ลึกซึ้งก็ได้นะคะ
แต่เรียนถามด้วยความเข้าใจของคนที่เรียนมาแค่นี้นะ

คุณนัทพรตกลงคุณนัทพรเอาประชาธิปไตยหรือเปล่า?

ทีนี้ความหมายของคุณนัทพรกำลังจะบอกว่า
บางกลุ่มคนที่พูดถึงสองสี่เจ็ดห้าอย่างเข้มข้น

คือ สองสี่เจ็ดห้า เนี่ยคุณจอมฝัน

ตั้งแต่สมมติเป็นระบอบประชาธิปไตย

จะมีลึกซึ้งที่มันเป็นที่มันเป็นซึ่งมันเป็นคล้ายว่า
ลักษณะเขาจะตัดสถาบันกษัตริย์ออก

ตกลงแล้วการที่อนาคตใหม่พูดว่า
ตัวเองได้แสดงออกถึงจุดยืน
เรื่องของการพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็ย้ำว่า

คงไว้อยู่แล้วก็คือตามเนื้อหา

มันไม่ใช่เราไม่ใช่ดูพฤติกรรมตั้งแต่
กันตั้งแต่ อดีต

ผมไม่ต้องการตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แต่ผมต้องการมีอำนาจไปต่อรองจุดๆ

บอกว่าสถาบันกษัตริย์จะอยู่ได้
เดี๋ยวก่อนเรียนกำลังจะบอกว่า เราเราพยายามพาดพิงน้อยหน่อยเพราะว่า เพราะว่าอันนี้ตอบคนเดียวเดี๋ยวเขา ยังไม่ได้มาตอบ นะคะคือเอางี้เนื่องจากเวลากระชับอย่างนี้นะคะที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย คือในส่วนของ คำร้องคุณณัฐพร เนี่ยอาจถูกมองได้ไหมคะว่าไม่ว่าคุณณัฐพรจะรวบรวมพฤติกรรมใดๆของอาจารย์ปิยบุตรสมัยใดก็แล้วแต่คุณธนาธร สมัยใดก็แอืม ครับ ครับครับครับ ครับครับครับครับครับ ครับล้วแต่หรือ คณะกรรมการบริหารพรรคแม้ กระทั่ง มีการพูดถึงของคุณพนิกาเนี่ย นะคะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคือมันก็อาจจะถูกมองได้ว่า
อย่างนี้คุณนัทพรค่ะขออนุญาตเมื่อสักครู่ที่คุณพันนิกาก็ได้เวลาเท่านี้แหละประมาณเนี้ยประมาณกันนะคะ

เพราะว่าคุณนัทพรบอกว่าที่ร้องกรกตไป
มาตราที่จะยุบพักเขาได้เนี่ยตั้งแต่กลางปีที่แล้วและคาดว่า
เรียนสรุปความเอานะคะคาดว่าอาจจะได้ขึ้นสารรัฐธรรมนูลอีก

วันนี้ ขอบคุณ ก่อนนะคะ ถูกต้องครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ

หมดเวลาของรายการค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ